เรื่องของคุณครูวิพาเราตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เป็นข่าวถามว่าความรู้สึกของคุณครูนะตอนนี้เป็นยังไง
เพราะว่าเมื่อวานค่ะทีมข่าวของเราก็มีโอกาสได้โทรศัพท์ไปสอบถามครู
คุณครูก็บอกว่าถึงตอนนี้ค่อนข้างสบายใจมากขึ้นแล้ว
เพราะว่าข่าวที่มันออกมาตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะ
ศิษย์ก็พยายามติดต่อมาไปปิดบัญชีบ้าง
ไปขอติดต่อผ่อนชำระบ้างครูก็สบายใจขึ้น
อันนี้ดีเลยคุณเพราะว่าตอนนี้สื่อโซเชียล

พอตามเรื่องนี้เข้าเยอะเนี่ย

ต้องรู้อยู่แล้วเรานำเสนอข่าวแบบโอ้โห

และคนในโลกโซเชียลก็ทวงถามว่า
ลูกศิษย์จ๋ามาช่วยครูหน่อย
ทำไมเป็นคนในโลกโซเชียลที่พูดเพราะจังเลย

เพราะว่าจริงแล้วในโลกโซเชียลบางเพจ

นี่แหละค่ะทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่หมู่บ้าน
วังยางที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ
ก็เป็นบ้านแล้วก็เป็นที่ดินของครูวิพา
ตรงนี้กำลังจะถูกยึดคุณผู้ชม
ทีนี้จากการที่ทีมข่าวของเราไปสำรวจ

เป็นมรดกที่คุณพ่อคุณแม่ให้กับคุณครูวิพามา

เนื้อที่ประมาณยี่สิบเจ็ดตารางวา
ก็ปล่อยให้เช่าเป็นร้านตัดเสื้อผ้านะคะ

ก็เป็นที่ดินอยู่ห่างกันประมาณสักห้ากิโลเมตร

ก็เป็นที่ดินเปล่าประมาณสองไร่สองงาน
เป็นต้นไม้ขึ้นรกร้างตรงนั้นนะคะ
แล้วก็มีหมายสารของกรมบังคับคดีติดเอาไว้
ในหมายสารเนี่ยระบุเอาไว้ด้วยนะคะ
ว่าเป็นหมายของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากับ
นางสาวเกษณีและพวกรวมสามคน
คุณผู้ชมยังจำนางสาวเกษณีได้ใช่ไหมคะ
เมื่อวานก็เป็นข่าวว่าเธอไปติดต่อ
ขอปิดหนี้แล้วก็ขอโทรไปขอโทษคุณครูแล้วด้วย

ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าในหมายสารที่ระบุ
เป็นชื่อนางสาวเกซินีกับพวกรวมสามคนเนี่ย
มีครูวิพาเป็นคนค้ำ
แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าจะยึดทรัพย์ภายใน สิบห้า วัน
เราก็มีโอกาสได้ไปสอบถามพี่สาวของครูวิพา

บอกว่าครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน
ส่วนพี่สาวมีอาชีพทำไร่

คอยช่วยเหลือดูแลญาติพี่น้องทั้งหมดมาโดยตลอดเลย

แล้วก็ทิ้งมรดกเอาไว้ให้ลูกแต่ละคน
ก็ได้มอบบ้านไม้สองชั้นเนี่ย
ให้กับพี่สาวของครูวิพา

มอบทาวน์ฮาวส์ให้กับครูวิพา
รวมถึงที่ดินด้วยก็ให้เป็นสมบัติติดตัวนะคะ

ว่าพี่น้องไม่เคยรับรู้เรื่องราวนี้มาก่อนเลย
เพราะว่าตัวน้องสาวหมายถึงครูวิพาเนี่ย

แล้วก็ไม่ค่อยจะเอาเรื่องไม่สบายใจเนี่ย

จนกระทั่งมามีหมายสารกระดาษที่มาติดอยู่

รู้ว่าน้องไปค้ำประกันลูกศิษย์

พี่สาวเองก็เครียดก็ตกใจ

เพราะว่ารู้ว่าในใจลึกของน้องสาวก็คงจะเครียดไม่แพ้กัน
จากที่ดินผืนนี้ก็เป็นมรดกที่พ่อแม่ให้กับน้องสาวเอาไว้
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องสาวก็เป็นคนจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาก
นอกจากนี้พี่สาวก็บอกด้วยบอกว่ารับไม่ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะต้องเสียที่ดินผืนนี้ที่พ่อแม่ให้มาไป
เพราะว่าหนี้ที่เกิดขึ้นเป็นหนี้ของคนอื่น
ไม่ใช่ของน้องสาวก็คือครูวิพาที่จะต้องรับผิดชอบ อือฮึ
ทีนี้นอกจากคุณพลอยสจีไปดูบ้านไปดูที่ดินไปคุยกับพี่สาวแล้ว
ก็มีโอกาสนะคะได้คุยทางโทรศัพท์กับครูวิพาด้วย
คุณครูบอกว่าเบื้องต้นก็คลายกังวลมากยิ่งขึ้นแล้ว
เพราะว่าข่าวหลายสื่อนำเสนอออกไป
ลูกศิษย์ก็โทรศัพท์มาติดต่อมา
ขอปิดบัญชีขอผ่อนชำระหนี้หลายราย
แล้วก็ระบุด้วยบอกว่าการที่ครูออกมาเรียกร้องครั้งนี้
ครูไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครเสียหายเลยนะ
เพียงแค่น้อยใจในฐานะที่เป็นเรือจ้าง
ก็สอนลูกศิษย์มาให้ทำดี
แต่สุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งครูก็บอกว่าเป้าหมายของครูก็ต้องการแค่จะส่งสิทธิ์
ให้ถึงฝั่งฝันเท่านั้นเอง
นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวของเรา
คุณพลอยสจีได้มีโอกาสไปคุยกับแม่
ของลูกศิษย์ครูวิพาคือแม่ของนางสาวเกษณี
ก็เล่าให้ฟังนั่นแหละแม่ก็บอกว่ารู้สึกเสียใจนะ
ที่ลูกทำให้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้
แล้วแม่ก็ต่อสายให้คุยกับลูกศิษย์ครูวิพา
ก็คือลูกสาวของเธอนั่นแหละนางเกษณีนั่นแหละซึ่ง
นางสาวเกษินีบอกว่าตอนนี้ได้ชำระหนี้หมดแล้ว
ชำระหนี้ไปวันก่อนคุณสืบสกุลเมื่อวันซืน
จำนวนเงินที่ชำระไปก็เกือบ สี่พัน บาท

แล้วก็นางสาวเกซินีบอกว่าได้โทรศัพท์ไปขอโทษครูวิพาแล้วด้วยนะ
ตอนแรกนึกว่าครูวิพาจะต่อว่าจะด่าทอ
แต่ปรากฏว่าครูไม่ได้ต่อว่าอะไรเลยไม่โกรธด้วย
ครูแค่บอกว่างั้นเดี๋ยวเกษณีช่วยบอกเพื่อนหน่อยได้ไหม
ใครที่ยังไม่ได้ชำระหนี้ให้ติดต่อมาหาครูหน่อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะนางสาวเกษณีก็บอกว่าก็ยอมรับผิด
แล้วก็ไม่คิดว่าการค้ำประกันจะทำให้คุณครูต้องมาเดือดร้อนขนาดนี้ด้วย
นะครับตอนนี้ทางลูกศิษย์นะฮะก็ขอให้ไปปิดบัญชีซะ
กับกองทุนกยศนะไม่งั้นคุณจะถูกแฉออกมา
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเนี่ย
เขาติดตามเรื่องนี้อย่างเหนียวแน่น
แบบไม่ปล่อยอะ ไม่ปล่อยเลยอะกัดไม่ปล่อย
คู่คุณเขาใช้จิกไม่ปล่อย
เขาบอกว่าแกะรอยตามหาอดีตลูกศิษย์ของครูวิพา
ดังนี้นะฮะก็เปิดเผยรายชื่อทั้งหมด สิบเก้า คน
โดยระบุข้อความว่ารายชื่อต่อไปนี้
รบกวนติดต่อชำระหนี้ให้ครูด่วน
โดยล่าสุดมีผู้ปิดยอดไปแล้ว ห้า คนจาก สิบเก้า รายชื่อ
ซึ่งอีกสิบสี่คนที่เหลือมีการระบุนะครับว่า
ได้มีการฟ้องคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพัน
อกจากนี้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุด้วยว่า
ภาพด้านล่างนี้คือบุคคลที่คุณครู
ได้ใช้หนี้แทนไปแล้วหรือว่าหนึ่งในสี่นั่นเองนะครับ

ครูไปค้ำประกันให้ลูกศิษย์หกสิบคนถูกต้องไหมครับ

คนก็ใช้หนี้คืนเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นเด็กดี
อีกสิบคนใช้หนี้คืนตามในภายหลังอันนี้ก็เป็นเด็กดี
ก็เท่ากับใช้หนี้คืนไปแล้ว สามสิบเก้า คน

คนนะครับก็มีคนที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีไปสี่คน

การที่ถูกสารยึดบ้านยึดที่ดินยึดมรดกทรัพย์สินนี่แหละ

ต้องเอาไปใช้หนี้ให้กับสี่คนนี้นะครับ
ส่วนที่เหลืออีก สิบเจ็ด คนอยู่ในขั้นตอนของการฟ้องร้อง
ส่วนที่คุณอาริยาเล่าให้ฟังว่าเริ่มมีทยอยไปปิดบัญชีกับกองทุนกยศแล้ว
นั่นแหละอยู่ในกลุ่มกวนพวกนี้แหละนะครับเนี่ยฮะคุณ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้บรีเทิร์นเขาก็บอกเนี่ย
เอาภาพของคนที่เป็นลูกศิษย์ของครูวิพาออกมาแฉ
บอกว่าคนเหล่านี้ดูสิกินหรูอยู่สบายภายใต้คราบความทุกข์ใจของครู
หากครูไม่ไปจ่ายแทนสี่คนนี้วันนี้ครูจะไม่มีบ้าน
ไม่มีที่ดินไม่มีอาชีพเป็นบุคคลล้มละลาย
เคยรู้กันบ้างไหม แล้วก็เครื่องหมายคำถาม
หากสามคนที่เหลือยังไม่ติดต่อเข้าพบคุณครู
มินขออนุญาตไม่เบลอหน้าแล้วนะและไม่เบลอทรัพย์สินใดทั้งสิ้น
แฮชแท็กจึงเรียนมาเพื่อทราบและกรุณาทำตามขอบคุณค่ะ
คุณแอดมินเขาบอกเลยเจตนาของเขาหกข้อ
คือต้องการให้ลูกศิษย์ปิดยอดเท่านั้นไม่ผ่อนต่อ
การปิดคือสิ่งเดียวที่แก้ปัญหาเท่านั้น
ถ้าผ่อนต่อเรื่องเงียบแล้วใครจะการันตีว่าพวกนี้จะไม่เบี้ยว

แล้วก็ ห้า ทุกคนมีหน้าที่การงานบางคนรับราชการ

ข้อสุดท้ายคือ หก กยศช่วยครูได้แค่ประวิงการจ่ายหนี้
เปลี่ยนจากฟ้องครูกลายเป็นฟ้องสิทธิ
แต่ดอกเบี้ยและคนค้ำก็ยังเป็นครูที่รับผิดชอบอยู่ดี
คือแอดมินเขาก็เป็นสายสืบในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ
สืบจนรู้ว่าบุคคลที่เหลือที่ยังไม่ไปปิดบัญชี

แล้วก็ไม่ยอมคืนเงินให้จนครูวิพาเดือดร้อนเป็นใครบ้าง
เขาก็เริ่มทยอยออกมาแฉเรื่อย
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าไม่ปรานีแล้วนะ
เขาจะเปิดเผยหน้าเปิดเผยตาเลยนะครับ
คนที่เข้าไปคอมเมนต์อยู่ในเพจนี้ส่วนใหญ่ก็

บอกว่าคนโกงก็ควรจะถูกเปิดเผยออกมาแบบนี้
แต่ว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าต้องเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
เป็นระเบียบข้อบังคับของกยศในการที่จะเอาผิดต่อไปนะครับ
ในเมื่อรู้ตัวคนยืมแล้วนี่นะฮะ